งานนี้เขาบอกว่ามีอะไรดีบนเขา
ดูซิตั้งใจดูกันหน่อยนะคะ

จะบอกว่าที่นี่คือโด่งดังฮอตฮิตติดลมบนไปแล้วนะ
สำนักแม่ผีเสื้อสมุทรตำบลดอนคา

ทางฤษีเกรียงไกรพายสยามเจ้าสำนัก
เขาจ้างคณะสิงโตทองมังกรทองมาจากอ่างทอง

แห่ทำการแสดงรับขวัญควายเผือก

คุ้นจังเลย มีแค่สองตัวแปดแปดเฉย
หลังจากที่ได้ไปบนบานสารกล่าวต่อแม่ผีเสื้อสมุทร
เพื่อจะไปประกวดงานเทศกาลควายไทยครั้งที่สิบเอ็ด
แล้วได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
และรางวัลชมเชยนะคะเจ้าพลายสยามแปดแปดเนี่ยนะ
ซึ่งการแสดงเนี่ยนะคะโอ้โหบอกเลยว่าผ่านผลจ้าปีนเสาจ้า

มังกงมังกรปีนเสากันไปหมด
มังกรทองพ่นไฟพ่นน้ำมนต์ยิ่งใหญ่สวยงามอลังการมาก

นิมนต์ครูบาหลวงปู่คำเป็งจังหวัดกำแพงเพชร
หลวงปู่ดูสิตวัดไผ่แขกมาทำพิธีเรียกขวัญ
พร้อมกับพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็เจิมเขาเจิมขวัญ
เพื่อรับขวัญในการได้รับรางวัลในครั้งนี้
นี่ดูเจ้าควายเผือกนี่พลายสยามแปดแปดนี่พลายสยามแปดแปด

เห็น เอา ชื่อเขา
เห็นหลวงปู่ท่านเจิมไหมล่ะเจิมเขานี่นี่เห็นไหม
แล้วก็เขาบอกว่าบนเขาเนี่ยยังมีของดี
ให้นักเสี่ยงโชคได้เอาไปลุ้นกันต่อ

ก็รู้แล้วแต่จะย้ำว่ามาดูขาวบางตัวมันออกชมพูนะน้องใบตองนะ
ควายเหรอก็อาจจะทาครีมหรือกินกูต้าบ้างอะไรบ้าง
ควายมันกินกูต้ามันเลยออกขาวอมชมพู
ใช่คุณสงสัยอะไรก็บอกว่าควายเผือกแล้วคุณบอกมันขาวมากเนอะ
เอาจริงผมแพ้ความขาวไง
ดิฉันเข้าใจคุณเห็นกระดาษคุณยังขนลุกเลย
เออใช่ ข้างขาว บ้าโบ
แต่เขาน่ารักนะเขาน่ารักมากเลยอะ

แต่ว่าไม่รู้อะไรบนเขาที่เขาดูกันแล้วมันจะทำให้เขาเสียใจไหม
เราบอกไม่ได้แต่เราเสียใจไหมอาจจะใช่

ดูแล้วก็ดีใจได้โชคได้ลาบก็ว่าไปนะ
ค่ะแต่จะว่าไปแล้วนะคะงานต้อนรับขวัญควายเนี่ย
กว่างานวันเกิดดิฉันอีกค่ะ อุ้ยคุณ
คุณสุพัสลา อิจฉาควายซะแล้ว ค่ะ
คุณไม่น่าเปรียบเทียบมันก็เป็นความจริง
เอาปีนี้ขอใหญ่แล้วกันนะคะ